คุณผู้ชมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
และยิ่งรับน้องโหดด้วยนะฮะ

รุ่นพี่ใช้เหล็กเผาไฟจี้แทงกระทืบซ้ำทำไปทำไม
และน้องหัวใจวายจนเสียชีวิตนะครับ
ของเด็กที่เสียชีวิตชื่อน้องอาชินะน้องอาชิอายุสิบหกปีเองนะครับ
คุณป้านำเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้บอกหลานชายเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคชื่อดังของพระนครสิทธิยา
ถูกรุ่นพี่ที่จบการศึกษาไปแล้วแอบจัดกิจกรรมรับน้องแล้วทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็จริงน้องอาชิจะอยู่กับคุณลุงคุณป้านะเนื่องจากคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยแยกทางกันไปนะครับ
ทีนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่เพราะว่ากลายเป็นเหยื่อรับน้องโหดอีกแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดพรานกนะฮะสถานที่จัดงานศพของน้องอาชิ
มีญาติญาติและเพื่อนมาร่วมงานศพบรรยากาศก็โศกเศร้าแล้วครับ
ทีนี้แม่ของน้องอาชิวัย สามสิบห้า ปีนะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ลูกมาขออนุญาตไปเที่ยวกับเพื่อนกระทั่งช่วงบ่ายมีโทรศัพท์มาที่บ้าน
แจ้งว่าน้องอาชิเล่นน้ำแล้วมีอาการชักถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนจะเสียชีวิต
ด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพันนะฮะอันนี้คือได้รับแจ้งมาจากแบบคนที่ไปน้องอาชิไปด้วย
แต่จริงสภาพศพของน้องอาชิที่แม่เห็นครอบครัวเห็นเนี่ยคือตามร่างกายมีรอยเหมือนถูกไฟจี้ด้วยนะ
มีรอยเหมือนถูกของแหลมเนี่ยทิ่มแทงโดยเฉพาะตรงหน้าอกตามร่างกายก็ฟกช้ำกลางแผ่นหลังก็ฟกช้ำ
แล้วก็พบว่าถูกพ่นด้วยสีสเปรย์ทำให้ครอบครัวสงสัยนะฮะติดใจเลยว่าน้องอาชิเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่นะครับ
ถามเพื่อนของลูกแต่ละคนก็ให้การไม่ตรงกันจนกระทั่งมีเพื่อนของลูกเนี่ยแอบมากระซิบบอกแม่ว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ว่าถูกรุ่นพี่นัดไปทำกิจกรรมรับน้องนอกสถานที่ครับ
ค่ะ จะรับไม่ได้อะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆทำไมน้องลูกเป็นแบบนี้
เราก็เลยแบบ ถามเพื่อนเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือถามแต่ละคนนะคะในเพื่อนเขาอะ
ก็คือตอบแม่ไม่ได้สักคนเลยอะพูดไม่ตรงกันเลยใช่แม่ก็สับสนไปหมดเลยอะค่ะ
ก็ไม่รู้ว่ายังไงอะพูดไม่ตรงกันแม่ก็เริ่มสงสัย
แล้วก็ พอตำรวจ ถามไปถามมา น้องๆก็พูดว่า มีการรับน้อง
กันเกิดขึ้นอะค่ะก็อยากให้ทางโรงเรียนช่วย ใช่ตรวจสอบนิดนึงอะค่ะ
ให้ความเป็นธรรมกับน้องหน่อย เพราะว่า แม่ก็ไม่มีใครมา รับผิดชอบอะไรเลยอะค่ะตอนนี้
เออเนี่ยนะฮะญาติเนี่ยติดใจสงสัยแล้วครับทีนี้ก็ต้องไปสอบถามผู้อำนวยการวิทยาลัยที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยืนยันว่าจริงแล้วทางวิทยาลัยไม่มีนโยบายในการรับน้องทั้งในและนอกสถานที่แล้วนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเรื่องที่เด็กๆและรุ่นพี่ที่จบการศึกษาไปแล้วเนี่ยชักชวนกันออกไปจัดกิจกรรมเองนะครับ
ทำนองว่าใครอยากเข้าแก๊งรุ่นพี่นะต้องมาร่วมกิจกรรมนี้นะครับ
ส่วนเรื่องคดีทางผู้มนวยการวิทยาลัยขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะฮะ
ขณะที่ตำรวจสพออุทัยลงพื้นที่เกิดเหตุพบว่าเป็นป่าไผ่มีคลองน้ำอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลสามบัณฑิตอำเภออุทัย
จังหวัดพระนครสิทธิยาตรงนี้คุณพารุ่นน้องไปรับน้องอะไรกันตรงนี้นะฮะ
ส่วนรุ่นพี่หกคนทั้งหมดก็เป็นเยาวชนมีทั้งที่เรียนอยู่แล้วก็จบไปแล้วนะครับ
ตำรวจเรียกมาสอบปากคำแล้วตั้งแต่วันเกิดเหตุ
และก็หลักฐานอื่นก่อนแจ้งข้อกล่าวหา
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ